ผู้ชายอายุสิบห้าปีโดนยิงตายฮะโดนยิงตาย
ปมเหตุเพราะว่าทะเลาะกับคู่อริอายุยี่สิบกว่า เด็กคนนี้เหรอคะ?
ครับแล้วไปเจอกันกับคู่อริเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทะเลาะกันเพราะเปิดประตูรถเก๋ง
โดนมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุและต่อยกันพอต่อยกันเสร็จปั๊บ
รู้สึกว่าเฮ้ยจะสู้กับฝั่งเด็กไม่ได้เอาปืนออกมายิง
ตอนแรกน้องเขาเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายโคกเจริญสะโบดครับในพื้นที่อำเภอโคกเจริญ
จังหวัดลบบุรีฮะเวลาประมาณสักเที่ยงคืนที่ผ่านมา
เข้าสู่วันที่หกสิงหาคม ตำรวจสภ.โคกเจริญตรวจสอบพบกองเลือด
แต่ว่าไม่เจอตัวคนเจ็บนะฮะพลเมืองดีเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านั้น
แล้วต่อมาก็ทราบว่าเสียชีวิตทราบชื่อผู้ตายคือ
นายวันฉลองหรือว่านายอ้ำอายุสิบห้าโดนยิงเข้าที่กลางอกซ้าย
ทะลุหลังหนึ่งนัดหน้าท้องทะลุหลังอีกหนึ่งนัดนะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับ และนอกจากนี้ครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ย
กลางถนนปรากฏว่าไปเจอกระสุนปืนปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่กลางถนนสามปลอกนะครับหัวกระสุนอีกสามหัว
เป็นกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งนัด
ตำรวจก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้
คือที่ถนนเนี่ยเจอแต่ปลอกกระสุน หัวกระสุน แล้วก็กระสุนปืน
แต่ว่าตัวของคนที่โดนยิงนั้นทราบว่าส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
แต่พอตามไปถึงโรงพยาบาลน้องเขาสิ้นใจตายครับ
แล้วคนก่อเหตุคือนายธนวัฒน์หรือในแบงค์อายุ ยี่สิบสี่ ครับ
เป็นชาวบ้านอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับหลังก่อเหตุเนี่ย
หนีจากลบบุรีไปที่โคราชครับไปนครราชศรีมา
แต่สุดท้ายตำรวจในพื้นที่จับกลุ่มตัวได้
แล้วคุมตัวกลับมาสอบปากคำที่สภโคกเจริญ
อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเขาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนครับ
จะพากันไปเล่นสนุกในหมู่บ้านของผู้ตาย
แล้วระหว่างทางเนี่ยผู้ตายคือในอ้ำ
นั่งรถเก๋งมากับเพื่อน นั่งอยู่ด้านหลังคนขับ
มีเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมารวมทั้งหมดเนี่ยแปดคน
ไปจอดคุยเล่นกันอยู่กลางทาง
เป็นจังหวะที่ตัวของแบงค์เนี่ยผ่านไปพอดี
พออ้ำเห็นก็เลยขับรถตามแล้วดัก
ดักเอาไว้เสร็จแล้วปั๊บเปิดประตูรถลงมา
เปิดประตูลงมาแล้วไปกระแทกกับมอเตอร์ไซค์ฮะ
ประตูรถเก๋งอะที่อ้ำเขานั่งมาอยู่ด้านหลังคนขับเนี่ย
เปิดลงมาแล้วมันกระแทกกับมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ทะเลาะกันฮะ ทะเลาะและชกต่อยกัน
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนออกมา
เห็นแล้วไม่รู้ว่าอ้ำเป็นตายร้ายดียังไง
รับว่าเคยมีเรื่องกับอ้ำมาก่อนหน้านี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลโคกเจริญ
พบพ่อและแม่และพี่สาวของผู้ตายครับ
แม่ยังร้องไห้อยู่เลยฮะ
คือแม่พ่อและพี่สาวทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บอกว่าอ้ำเป็นลูกคนที่หก

ที่ผ่านมาลูกไม่เคยเกเรและเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วย

เป็นตัวแทนโรงเรียนก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกรักและห่วงเพื่อนมาก
เมื่อคืนประมาณสองทุ่มมีเพื่อนมารับลูกออกไปข้างนอก

คนก่อเหตุคนที่ชื่อแบงค์อายุยี่สิบ
แม่บอกว่าไม่เคยรู้จักเขามาก่อนตอนนี้แม่เสียใจมาก
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แกเป็นคนดีแกไม่เกไม่อะไรนิสัยแกชอบเล่นกีฬาเล่นบอลเล่นตะกร้อ ครูยังชอบใจเลยว่าเดือนหน้าจะเอาไปแข่งลพบุรี แกเล่นเก่ง แกติดเพื่อน ชอบรักเพื่อน นิสัยรักเพื่อนรักฝูงเนี่ยเหรอ

มีหกคนหกคนนี่คนเล็กคนเล็กสุดที่ตายคน
จับคนร้ายได้ให้ถึงที่สุด ให้ได้เร็ว

นักข่าวของไทยรัฐทีวีคุณมะเหมี่ยวลงพื้นที่ครับ
ไปดูหน่อยซิโต๊ะสนุกที่เขาพูดถึงเนี่ย
แบงค์บอกว่าแบงค์ตั้งใจจะมาเล่นสนุก
ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านของอ้ำ
แล้วมาเจออ้ำแล้วก็ทะเลาะกัน

นางสาวเอเจ้าของโต๊ะสนุกบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยอ้ำมาเล่นสนุกกับเพื่อนอยู่ประมาณสองชั่วโมง
แล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนออกไป
ไม่ได้มีเรื่องกับใครด้วยนะครับตอนที่อยู่ที่โต๊ะสนุกเนี่ย
จากนั้นคาดว่าคงไปหาเพื่อนแล้วพากันขับเก๋งออกไปจากจุดเกิดเหตุ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือแบงค์อายุ ยี่สิบสอง
เขายังไม่ได้เข้ามาที่โต๊ะสนุกเลย
แล้วไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันที่โต๊ะสนุกด้วย
คิดว่าคงมีปัญหากันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เพราะที่ผ่านมาเห็นว่าอ้ำมักทะเลาะกับคนอื่นไปทั่ว
อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ

แม่บอกว่าลูกเป็นคนดีตั้งใจเรียนขยันทำกิจกรรม

ในขณะที่เจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์นั้นบอกว่า
ที่ผ่านมาเห็นว่าอ้ำมักจะมีปัญหาทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ไปทั่ว
เพื่อนรู้ดีที่สุดว่าใครยิง เพราะไปด้วยกันอะม.

คันเดียวสองคนทำไมต้องเสียคนเดียวถ้าดักยิงต้องโดนกันมาก
แหละทั้งสองคนอะทำไมต้องโดนคนเดียวหนูก็ยังคุยกันอยู่แต่ก็ไม่อยากพูดมากเพราะว่า
เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไร
ข้อมูลจากเจ้าของร้านโต๊ะสนุกนะฮะก็สงสัยว่า
ทำไม โดนยิงแค่คนเดียว

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าประมาณห้าทุ่ม

ถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนมันมืดมาก
แล้วตัวคนที่ตายเนี่ยเธอเองไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน

แล้วไปเจอคนก่อเหตุแล้วก็คงยิงกัน

ได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนโวยวาย

ขึ้นมึงขึ้นกูไอ้นั่นไอ้นี่
แล้วมีเสียงผู้หญิงร้องด้วยความตกใจ
เธอออกมาดูเห็นไฟรถเก๋งส่องออกมาจากความมืด
แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นคนก่อเหตุ

เธอเองก็ไม่กล้าออกจากบ้านมาช่วยเหลือใดครับ
อันนี้คือข้อมูลจากชาวบ้านระแวกแถวนั้นนะฮะ
ไม่ได้เดินมาดูเพราะว่ากลัว

มองอยู่ไกลแล้วไม่เห็นใครเลย

แถวนี้เขาเคยแบบมีเรื่องอะไรกันอย่างนี้ไหม ก็มี
กินแล้วก็เด็กน้อยมันก็ขี่รถแข่งกัน
ตกใจไหมไอ้คนที่เสียชีวิตคืออายุสิบห้าปีเอง ใช่ เหรอเป็นนักเรียนอยู่เนาะ เออโอ้ก็ก็คงจะดื้อเนาะถึงจะเนี่ยโดนอย่างเงี้ย ผู้ก่อเหตุ
ครับนายธนวัฒน์หรือว่าในแบงค์อายุ ยี่สิบสี่ ปีตำรวจแจ้งข้อ
เนินคดีตามกฎหมายต่อไป แค่เปิดประตูไปกระแทกมอเตอร์ไซค์ถึงขั้นว่าทะเลาะกันแล้วเอา
ปืนมาตัดสินปัญหาเลยเหรอเนี่ย ส่วนอันนี้ไม่ใช่